ลุงคนนี้เนี่ยนะไปสั่งอาหารสั่งเบียร์ที่ร้านอาหาร

ก็ถึงบอกว่าลุงแกมาคนเดียว

เดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนไอ้หนูหนู

หนีบเด็กในร้านมาด้วยจะมากดตังค์

สุดท้ายคือค่าน้ำมันก็ไม่จ่าย

สาวชุดแดงที่ร้านก็ทิ้งไว้แล้วนู่น

ลุมหลายอย่าง และนี่นี่เห็นผู้เสียหายไหมชุดแดงนั่น

เพราะว่าจะพาน้องเขาไปกดตังค์

ซึ่งสาวชุดแดงเป็นผู้เสียหาย

ดูค่ะพนักงานร้านอาหารที่แรกเขาก็นั่งมาด้วยแหละ

แล้วทีนี้คุณลุงน่ะถอยเก๋งไป

น้อง ที่มาจากที่ร้านอะก็ก็คิดว่าเออลุงอะจะให้มาช่วยเพราะว่าจริงๆอะที่เธอมาด้วยเห็นว่าคุณลุงหนักขาพิการก็แบบ ว่าเออเผื่อจะเดินไปกดเงินไม่ถนัดจะไปทำอะไรไม่ถนัดก็เลยอาจจะมาช่วยละกันนี่เป็นบริการที่ร้านที่แบบ อ่าเปิดแล้วอ๋อ
บอกอ้าวพี่พี่รู้จักลุงใช่ไหมพี่จ่ายตังค์มา พี่มากับลุงอะ
ไม่รู้จักนี่นั่งมาด้วยเฉยเด็กปั๊มเขาจะเชื่อไหมอะ
นักข่าวนะไปที่ปั๊มนี้ต้องไปคุยกับพนักงานปั๊มหน่อย
คนในคลิปที่ยืนงงอยู่เนี่ยนะชื่อคุณจักรพงศ์
คุณจักรพงศ์เล่าแบบนี้เกือบตีสองแล้วครับเมื่อวันที่สิบตุลาที่ผ่านมานั่นแหละ
ลุงแกน่ะขับรถสีดำมาจากร้านอาหาร
ผมก็เห็นว่ามีผู้หญิงชุดแดงนั่งมาด้วย
หลังจากนั้นลุงแกก็บอกให้ผมเติม๕๐๐

แต่พอเติมเสร็จปั๊บลุงแกขับไปเลย
ผู้หญิงชุดแดงก็โดนทิ้งไว้
แล้วแล้วพนักงานปั๊มรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามเลยอะตามจะเอาตังค์ห้าร้อยอะฟังพนักงานปั๊มค่ะ ก็คือเป็นเด็กร้านร้านอาหารร้าน ประมาณเช้ามืดก็คือเข้าไปร้านอาหารแถวๆนี้แหละ ก็คือว่า
ตังค์ก็เลยพาเด็กมาด้วยมากดตังค์เสร็จอะไรเสร็จแล้วก็มาเติมน้ำมัน แต่เติมน้ำมันเสร็จแล้วน้องมันก็มา
ยืนเก็บตังค์อย่างเงี้ย เขาก็ออกไปเลยเขาก็ไม่จ่ายใช่ก็ทิ้งไว้นี่เลยแล้วเจ้าของร้านมารับ
ย้อนไปอีกนิดนึงย้อนไปก่อนที่จะมาที่ปั๊มนี้ที่เล่าตอนแรกว่าอยู่ร้านอาหาร
เออคือร้านอยู่ไม่ไกลจากปั๊มหรอกดอม
แล้วอันนี้คือกล้องหน้าร้านจับภาพเอาไว้ได้เห็นไหม
ลุงแกเนี่ยมาคนเดียวอายุสักหกสิบแล้วอะค่ะ

ไม้ค้ำยันไงเพราะว่าขาอย่างที่บอกขาพิการอะ

พอมาถึงอ้าวเอาเบียร์มาหน่อย

ร้านปิดสักประมาณเที่ยงคืนจากทุ่มถึงเที่ยงคืน
นะ นั่งนานถูก โอ้โหนั่งนานนะ มาคนเดียวด้วย
เช็คบินมา ห้าพันสอง ค่ะ โอ้ โหกินอะไรเยอะแยะ
ไม่มีเงินสดอะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปกดเงินให้ละกันนะ
น้องขึ้นรถมาเลยเดี๋ยวไปกับพี่ด้วย
เสร็จแล้วพนักงานขึ้นรถมาด้วย
แล้วพนักงานก็โทรกลับไปบอกที่ร้านนะ
พี่หนูโดนทิ้งอะหนูโดนทิ้งอยู่ในปั๊มอะ
ปั๊มแถวร้านนั่นแหละลุงแกทิ้งแกไปไหนไม่รู้

แล้วพนักงานผู้หญิงเสื้อชุดแดงคนนี้เขาเล่าให้ฟัง

และที่แสบที่สุดเนี่ยนะลุงแกบอกหนูว่าไงรู้ไหม

แล้วให้หนูน่ะออกมายืนรอจะได้ช่วยเข็น

นี่คือให้หนูลงจากรถนะ
เพราะว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดจะให้หนูช่วยเข็น
หนูก็อยากจะช่วยเข็นสินี่เห็นทะเบียนรถด้วย

ก็ใช่ไงพอเติมน้ำมันเสร็จลุงแกไปเลยอะ
ร้านเองบอกว่าตอนนี้ร้านยังไม่ได้แจ้งความ

ถ้าเกิดไม่มาดีเดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อไป

พฤติกรรมแบบนี้ต้องร้านอื่นดู

สองค่าอาหารค่าน้ำมันอีกห้าร้อย
แล้วอย่าลืมนะว่าแกสั่งเบียร์แล้วไปขับรถต่ออีก

นี่ก็เข้าข่ายเมาแล้วขับด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ